คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่ค่ะ
ที่ผู้โดยสารพยายามจะบอกทางแต่โชเฟอร์แท็กซี่ด่ากลับแบบเป็นชุดเลยเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ทีนี้คุณจะไปทางไหนคุณก็ไม่บอกว่าจะไปทางไหน
ให้เขาไปเงินยังไม่จ่ายเราจะลงรถ
คุณป่วยเหรอ เดี๋ยว ฉันจะจ่าย

เอาเทปนั้นเดี๋ยวนะถามจิตตากสินสองสิบเก้าแค่นั้นเองพอโทร
แค่ตากสินซอยสิบเก้าคุณถามจี้จิกจิกจิกเอาเอาเอาเทปนะเดี๋ยวนะ ถามจี้จิกตากสินซอยสิบเก้าแค่นั้นเองปะโท เรียกตำรวจ
โอ้โห พี่อุ๋ย ต้องใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นๆ
ทำไมต้องด่ากันขนาดนี้นะผู้โดยสารผู้หญิงด้วยนะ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

ประมาณว่าแบบเป็นผู้โดยสารจะมารู้ดีกว่าคนขับได้ยังไง
เธอตกใจเลยนะคะเธอบอกว่าค่อยพูดกันทำไมต้องตะคอกด้วย
แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิป ซึ่งเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราอะจะจะแบบเช็คใน Google ในใน Google นะ คือเขาก็ไม่พอใจอารมณ์ขึ้น เขาก็จะพูดเสียงดังขึ้นมาแบบดังขึ้นมาว่าแบบแบบเขาขับรถมา ยี่สิบ ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยโวยวายซึ่งใช่ค่ะ ซึ่งพี่ไม่ได้อัดคลิปในตอนแรก แต่เราอะบอกเขาว่าพี่พี่ไม่ควร
ผู้โดยสารแบบนี้ไม่ควรที่จะตะโคกแบบตะคอกแบบใช้เสียงดังแบบนี้กับผู้โดยสารพอพูดไปปุ๊บแทนที่เขาจะเงียบ
เขากลับดังขึ้นไปอีกคราวนี้ก็คราวนี้ก็ฟุ้งเลย
แล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอบางยี่ขันนะคะ
ใส่ต่อ ใส่ต่ออีกชุดใหญ่ต่อหน้าตำรวจบนโรงพัก
ตำรวจก็พยายามจะมาเคลียร์ปัญหาเธอก็เลยบอกตำรวจว่า
หนีเลยไม่รู้ยังไงเธอเลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
ก็พูดเสียงดังเนาะตะคอกด้วยก้าวร้าว
แบบเหมือนแกเครียดหรืออะไรก็ไม่รู้
จังหวะตัวผู้โดยสารบอกว่าเหมือนเอี้ยวตัวจะพุ่งมาหาเธอด้วย
คือจริงมันเป็นอันตรายต่อทุกคนที่ขึ้นนะคะ
ผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
คนแก่ผู้เท่าหรือแม้แต่เด็กอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าจริงคุณเป็นคนขับรถ
คุณควรจะพูดแบบดีกว่านี้ค่ะ
ใช่แล้วก็ควบคุมอารมณ์นิดนึง
เพราะว่ารักษณะของเขาเนี่ยคือตาโต
พูดแบบคอเป็นเอ็นเสียงดัง
ซึ่งมันไม่ใช่อาการของคนปกติ ค่ะซึ่ง

พี่ไม่เคยเจอคนเมาสารเสพติดมาก่อนนะคะ
แต่เราก็ดูข่าวก็เลยแบบเขาเป็นหรือเปล่า อืมตัว
เธอก็ไปร้องเรียนกับทางกรมการขนส่งทางบกนะคะ
มีสายด่วนให้ร้องเรียนใช่ไหมคะเธอก็โทรไป

ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อย
เธอก็กลัวว่าผู้โดยสารคนอื่นก็จะเดือดร้อนเหมือนเธอหรือเปล่า